จ้องหน้าจอดีนะ หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดที่ถนนวิทยุครับ
เฮ้ย หนูมา อุ้ย จูจูอย่าพึ่งจูอย่าพึ่ง จูอย่าพึ่ง

หน้าอาคารวานิชนะครับถนนวิทยุ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ได้บรรยายไปบ้างแล้วครับ
โอ้โหนี่มอเตอร์ไซค์อะ มอเตอร์ไซค์ไหม้ทั้งคันเลยล่ะคุณผู้ชม
เป็นหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดใหญ่ครับนะฮะที่ใกล้อาคารวณิชถนนวิทยุ

คือไฟฟ้ามันลัดวงจรครับทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด
แล้วก็ไหม้สายสื่อสารนะครับแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ย

เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถน้ำนะครับเข้าดับไฟนะครับ
กว่าไฟจะสงบเนี่ยนะฮะโอ้โหใช้เวลาอยู่นานพอสมควร
เหตุการณ์นี้นะครับมีคนถูกสะเก็ดไฟได้รับบาดเจ็บไปสี่คนนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนี่ครับคนเจ็บนะฮะ
โอ้โหนี่เสื้อขาดเหรอเสื้อขาดหรือถอดเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมสมศรีบัวเลิศครับ
คนนี้มีอาชีพขายพวงมาลัยฮะนะครับพิการแขนครับ
ข้างซ้ายเนี่ยไม่มีตั้งคันได้แปดเดือนอยู่ใกล้คลอดแล้วนะครับ
รีบหนีเอาตัวรอดเล่านาทีระทึกบอกว่า
ตอนนั้นขายพวงมาลัยอยู่เหนื่อยก็เหนื่อย
ก็เลยเดินมานั่งพักในร่มของพี่วินเขานะครับ
จากนั้นก็ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดครับ
แล้วก็มีสะเก็ดไฟนะฮะกระเด็นมาหาเขานะครับ
ตัดสินใจทิ้งพวงมาลัยที่เตรียมจะขายวิ่งหนีก่อนล่ะ
กลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างที่จอดรอผู้โดยสารอยู่ที่นะครับแยกถนนวิทยุวานิชเนี่ยนะฮะ
ก็ได้รับบาดเจ็บจากการถูกสะเก็ดไฟนะครับใส่หน้าแล้วก็ลำตัวเหมือนกัน
มีรถจักรยายนที่จอดติดไฟแดงนะครับถูกไฟไหม้เสียหายไปหนึ่งคัน
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ในวินได้รับความเสียหายไปอีกห้าคันครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ